คือต้องขออนุญาตเมื่อกี้ผมผมดูดูข่าวแป๊บหนึ่งอะเนาะเรื่อง
ในส่วนของที่ทางท่านอาจารย์จตุรงค์เนาะขออนุญาตนะครับ
คือท่านท่านบอกว่ามันสมควรที่ซ่อมทุกคนก็คิดว่าสมควรที่จะซ่อมนั่นแหละครับในภาพ
แล้วเราก็ได้ดำเนินการซ่อมแซมไปเรียบร้อยแล้ว
บูรณะซ่อมแซมภาพเนี่ยมันกี่ปีแล้วท่านต้องไปย้อนดูเอง
ภาพที่เราดูนั่นคือภาพเมื่อสี่ปีที่แล้วอย่างนี้เหรอฮะ
มันเป็นภาพเก่านะครับแล้วก็ณขณะนี้ซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้ย้อนไปหลังไปสองปี
กุฏิหลังนี้ได้มีการบูรณะซ่อมแซมไปแล้วบางส่วน
ก็คือในส่วนของหลังคาแล้วก็ฝ้าเพดานด้านบนนะครับ
ก็ใช้งานได้ปกติจะมีชำรุดซุดโทรมบ้างในส่วนของพื้น
ซึ่งเป็นพื้นไม้แล้วก็ขอบประตูหน้าต่างซึ่งเป็นเรื่องปกติของไม้
ซึ่งในขณะนั้นที่เราบูรณะซ่อมแซมท่านเจ้าวาดก็ยังเป็นเจ้าอาวาสอยู่
แล้วก็งบประมาณมันมีอยู่แค่นั้นเราก็ดำเนินการซ่อมแซมได้แค่นั้น
หลังจากนี้เราก็ยังมีแผนที่จะพัฒนาแล้วก็บูรณะซ่อมแซมต่อ
ซึ่งมันยังขาดปัจจัยอีกเยอะพอสมควร
แล้วย้อนหลังมาสามสี่ปีเนี่ยที่มันไม่มีงบประมาณ
ไม่มีอะไรที่มาซ่อมแซมต่อเติมก็เพราะว่ามันมีเรื่องโควิดเข้ามาเกี่ยวข้อง
แล้วยังไง ผู้ใหญ่บ้านถึงไปต้องไปแจ้งตำรวจ

ต้องถามก่อนว่าต้องถามต้องฝากทางสื่อต่าง
คำว่าอิทธิพลมันผมมีอิทธิพลตรงไหนต้องเข้ามาดูเองอะ
ผมมีอำนาจผมมีบารมีหรือว่ามีสังคมสามารถที่จะ
ไปคุกคามใครได้ต้องเข้ามาดูในพื้นที่เองว่าเนี่ย
ผมเป็นยังไงคนในพื้นที่จะรู้รู้ดีที่สุดนะครับ
แล้วก็ในส่วนต้องในส่วนของเรื่องตำรวจใช่ไหม ครับ
ครับผมในส่วนของตำรวจต้องย้อนไปก่อนนะครับสักปลายเดือนที่แล้ว
เกี่ยวกับการประชาคมนี่แหละซึ่งมีการประชาคมแล้ว
เกี่ยวกับการทางวัดจะจะดำเนินการบูรณะ
ไม่ใช่เรียกว่าบูรณะเป็นการลื้อถอนกุฏิอาจจะลื้อเลย
ที่ว่าลื้อครับจะลื้อครับครับซึ่งก่อนหน้านี้สองปีเนี่ย
ก็มีการบูรณะไปแล้วที่ที่ผมพูดไปแล้ว อ่าทีนี้จะลื้อ
ทำการลื้อ พี่น้องก็แบ่งเป็นสองฝ่ายมีเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับ
มติที่ประชุมณขณะนั้นณวันนั้นก็ยังไม่มีมติที่สรุปชัดเจนว่าให้ลื้อหรือไม่ลื้อ
อืมจนเป็นมติว่าให้รอหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่รู้รู้ข้อมูลเรื่องโครงสร้าง
กุฏิสาราหลังนี้จริงจริงว่าสมควรที่จะลื้อจริงจริงไหมเพราะว่าเนี่ย
รู้สึกผูกพันกับกุฏิหลังเนี้ยเพราะว่าเขาร่วมกันสร้างมาเขาก็เลยเสียดาย
แต่ว่าถ้าจำเป็นที่จะลื้อจริงก็อยากให้มีหน่วยงานส่วนกลางจริงเข้ามาตรวจสอบ
โครงสร้างจริงจริงว่ามันจำเป็นที่จะลื้อชาวบ้านก็เข้าใจแต่ว่า
หลังจากที่ประชุมครั้งนั้นที่ยังไม่ได้ข้อสรุปก็ทางท่านเจ้าวาดทางวัดก็ได้นำเครื่องจักร
เข้ามาในพื้นที่เพื่อที่จะดำเนินการลื้อถอนชาวบ้านบางส่วนเห็นเห็นเครื่องจักร
ก็เลยครับอ่าก็เลยประสานผมก็เลยแนะนำว่าที่อยู่ในพื้นที่ก็เลยแนะนำว่าอย่างนั้นเอา
ไปติดต่อทางเจ้าที่ตำรวจดีไหมเพื่อมาระงับเหตุเพราะว่าในขณะนั้นน่ะ
มีพี่น้องสองฝ่ายมีมีการใช้วาจาที่ไม่สุภาพ ครับผม อ่าผู้ใหญ่ฮะเดี๋ยว เดี๋ยวเวลา
เวลาผมจะหมดก็คือพอพอเจ้าวาดอ่าผู้ใหญ่บอกพอเจ้าวาดอ่า
ไปไปรื้อก่อนทั้งทั้งที่มีมติว่าให้รอก่อนก็เลยต้องให้ตำรวจมาดูแลไว้เป็นหลักฐานไว้ก่อนตรงนั้นใช่ไหม
ได้เป็นการแจ้งจับนะครับไม่ได้เป็นการแจ้งจับ เป็นการลงบันทึกประจำวัน ไม่ใช่แจ้งจับ
ทีนี้ ครับ ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ คนมา ไกล่เกลี่ย ทีนี้ท่านเจ้าวาดบอกว่าต้องการให้ทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
อยู่เป็นที่ปรึกษาหรือดูแลไม่ใช่เข้ามาก้าวก่ายการบริหารจัดการวัดของเจ้าวาดวัด
ตรงนี้ผู้ใหญ่จะว่ายังไง ผมยินดีมากที่จะ
ที่จะให้ท่านดำเนินการกิจการเพราะเป็นหน้าที่ของท่านอยู่แล้ว ครับ
เราเนี่ยเป็นที่ปรึกษาผมแค่ทำงานในส่วนของส่วนราชการส่วนรวมก็หนัก
นะฮะว่าเราอยู่ร่วมกันได้อย่างอย่างสงบสุขนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับเรามา ผมไม่มีอะไรเลยครับ
เปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ